ดีนี่แป้งเด็กออร์แกนิก สูตรลดฟุ้งกระจาย หอม สบายตัว
สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ โอเคครับ ให้เยอะ
กลับมาเจอกันเอ้ยเพิ่งเจอกันนะคุณเจ้า ไม่ ได้เจอกันโอ้สวัสดีครับคุณ มดดำครับ
เปลี่ยนนะ เออเออเออได้ ตอนนี้ ท่านผู้ชมฮะยังอยู่ในสถานการณ์โควิดกันอยู่ ทุกวันเลย
วิด ใช่ถูกค่ะวันนี้สามสิบเอ็ดคน ยอดมัน
วันนี้เมื่อยอดยอดผู้ติดเยอะโอกาสที่จะเสียชีวิตเนี่ย

สถานการณ์โควิดวันนี้ไม่ได้

วันนี้กระโดดไปพันเก้า ใช่วันนี้กลับมาที่
จบที่เท่าไหร่ อืม
บอกว่าดูจากวันนี้ว่าสถานการณ์จะดีหรือไม่ดีเนี่ย

นี่คือกราฟคุณดูนะฮะว่า

จนถึงไม่ต่ำกว่าพันห้าอะ

ถ้าแตะสองพันแตะสองพัน
อย่างวันนี้พันหกเนี่ยก็ยังไม่แตะสองพัน

อีกสิบสี่วันนี้คือตัวใครตัวมันแล้วนะฮะ อ่าใช่
ตัวใครใช้คำว่าตัวใครตัวมันเลยล่ะ

บางทีก็เหมือนจะเอาไม่อยู่ เนาะ อืม
อย่างวันนี้ค่ะศูนย์ปฏิบัติการภาวะฉุกเฉิน

ก็เผยตัวเลขสถานการณ์ในประเทศไทย

รายใหม่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า ราย ฮะ

สะสม แปดหมื่นหกพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ ราย

ยอดรวมผู้เสียชีวิตสะสม

หนักอยู่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ด รายเห็นไหมคะ

ก็สงสัยคำว่าผู้ป่วยหนักกับผู้ป่วย

อันไหนหนักกว่ากันพี่ ใส่ท่อหายใจสิ ใช่สิ ถูกไหม

ผู้ป่วยที่เป็นสายท่อหายใจเนี่ย

ในนี้เขียนมีอาการหนักหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดราย
ใส่ท่อช่วยหายใจอันนี้คือ

ท่อช่วยหายใจคือโอเคไหมโอกาสที่จะเสียชีวิตสูง

ถูกต้องไหมฮะอย่างบางคนอะ

ไปอยู่โรงพยาบาลก็เกือบสิบวันยี่สิบกว่าวันแล้วเนี่ย

หายเลย หมอบอกว่าแปลก หายแล้ว
ไม่มีเชื้ออยู่ใน ร่างกาย แล้ว อ๋อไม่มี เชื้อแล้ว ก็แบบว่า
ต้องยอมรับอายุมันน้อยด้วย

มากกว่า ทั้งคู่ก็คืออ้วนแต่อย่างไอ้

มันแปลกแต่คืออย่างภูมิคุ้มกันของเด็กเนี่ย

ต้องการฟื้นฟูสภาพร่างกายมันเร็วกว่า
เพราะฉะนั้นอย่างรุ๊ดตอนนี้น่าจะต้องอยู่โรงพยาบาลยาว

ยาวเลยเหรอ ยาวเลยเหรอ มด อืม พี่เชื่อว่าอีกยาวอย่าง ขณะที่ไอ้บิ๊กเนี่ยอยู่ครบสิบห้าวันปุ๊บ
บอกอ้าวคุณเนี่ยออกไปเนี่ยอาจจะไม่ต้องกักด้วยซ้ำไป

มันจะเป็นเชื้อเป็นเชื้อตายถูกต้องไหมครับ ที่อยู่ต่อนะคือกลายเป็นเชื้อตายที่มันก็คืออะไร อ่าใช่
ก็คือวัคซีนเนี่ยแหละ มันก็คือซากเชื้อมันคือวัคซีน ก็คือซากเชื้อ
เขาถึงบอกว่าคนที่ติดโควิดแล้ววันนี้เลือดของคุณหรือพลาสมาของคุณเกล็ดเลือดของคุณมีมูลค่ามาก
ที่จะไปต่อชีวิตคนได้อีกเยอะมากนะถูกต้อง
เขาถึงบอกว่าวันนี้โอเคละเลือดมันขาดแคลนนักหนาเนี่ยคนที่เคยติดโควิดหรือเคยมีว่าเคย
เคยผ่านโควิดมาแล้วขอความรุณาไปบริจาคพลาสมากันเพื่อที่จะต่อต่อต่อลมหายใจของอีกหลายๆคนนะ
ครับผมแต่ก็ต้องใช้เวลานะยี่สิบสี่วันถึงค่อยไปบริจาคได้
นะ ต้องพักรักษาตัวให้มันแบบหายสนิทเชื้อก่อนนะคะ แต่วันนี้เมื่อกี้ที่แองจี้ถามเนี่ย
พี่เชื่อว่าคนที่ช่วยท่อต่อท่อลมท่อท่อช่วยใจอันนั้นคือหนัก
หนักคือลงปอด ถูกนั่นคือหนักแต่คนที่บางคนเนี่ยเราจะเห็นว่าหลายๆคนเนี่ยลงปอด ใส่ท่อถึงลงปอดถูกไหม
แต่อยู่ที่ว่าแจ็คพอร์ตว่าไอ้คำว่าลงปอดเนี่ยมันไปลงปอดอักเสบแค่ไหน
ในขณะเดียวกันเขาถึงบอกว่ามันถ้าสมมุติคุณมีเบาหวานความดัน
หรือจะมีโรคประจำตัวโรคแทรกซ้อนเนี่ยอันนั้นคือหนัก ร่วมด้วย
ถูกอย่างถ้าสมมุติเราไล่ศิลปินเราดูง่ายคิดไม่ออกบอกไปถูกขออนุญาตยกตัวอย่างศิลปิน
อย่างที่ทางกระทรวงศึกษาธิการเองก็มีการขอรับวัคซีนฉีดให้คุณครู
เพราะเขามีแผนการว่าหนึ่งมิถุนายนจะมีการเปิดเรียน
ดังนั้นเนี่ยทางกระทรวงศึกษาธิการเขาเลยมีการประสาน

ก่อนที่จะมีการเปิดเรียน๑มิถุนายนนี้ได้ไหมนะคะ
ทางด้านในสุพัฒน์จำปาทองประหลักกระทรวงศึกษาธิการก็มีการกล่าวค่ะ
บอกว่าจากสถิติการแพร่ระบาดของโรคเชื้อไวรัสโคโรนาสองพันสิบเก้าหรือว่าโควิดสิบเก้าเนี่ย
ก็มีการระบาดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปีที่แล้ว มันก็พบว่านักเรียนเนี่ยมีการติดเชื้อจากผู้ปกครอง ครับ
ไปคุณครูก็มีดังนั้นทางกระทรวงศึกษาธิการเองเนี่ยนะคะเขาก็มีการเสนอมาตรการให้กับคุณครู
แล้วก็บุคลากรทางการศึกษาให้ได้รับการฉีดวัคซีนนะคะเพราะว่าเขาถือเป็นกลุ่มแรก
ก่อนที่จะเปิดเทอมในช่วงวันที่หนึ่งมิถุนายนอย่างที่บอกไปขอประมาณสักหกแสนคน
โดยแบ่งการฉีดวัคซีนให้แก่ครูตามจัดการแบ่งโซนพื้นที่เสี่ยงตามที่สบคกำหนด
ตอนนี้เขาก็บอกว่าจะมีการเร่งทำรายชื่อส่งให้กรมควบคุมโรคในฐานะคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติ
เพื่อที่จะนำเข้าสู่ระบบการจัดลำดับการฉีดวัคซีนให้แก่คุณครูและก็บุคลากรทางการศึกษา
โดยกรมควบคุมโรคเองก็ขอให้จัดทำรายชื่อครู แล้วก็บุคลากรทางการศึกษาเป็นรายจังหวัดมาเลย
เพราะครูเนี่ยจะต้องเข้ารับการฉีดวัคซีนที่จังหวัดนั้นๆโดยขณะนี้เนี่ยก็มีการทำข้อมูลรายชื่อแยกเป็นโรงเรียนรายอำเภอกันแล้วนะคะคุณสุพัฒน์บอกไว้
ก็เดี๋ยวรอดูก่อนไปว่าทางวัคซีนนี้จะสามารถที่จะกลุ่มฉีดให้กับคุณครูหกแสนคนได้หรือไม่นะคะ

ในฐานะสมาชิกสมาคมโรงพยาบาลเอกชนก็มีการเปิดเผยบอกว่าทางสมาคมนั้นสนใจนำเข้าวัคซีนโควิด สิบเก้า ทางเลือกค่ะ

โดยตัวแทนจำหน่ายจะนำวัคซีนเข้ามาขายให้กับออย.
แล้วก็จะกระจายให้กับโรงพยาบาลเอกชนตามขั้นตอน

ก็คือเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มในสองขั้นตอน
แล้วก็ค่าธรรมเนียมของอพด้วยนะคะ
สำหรับความคืบหน้าของการนำเข้าวัคซีนโบราณา
ก็ยังรอความชัดเจนอยู่ตอนนี้
อย่างที่บอกไปนะคะว่าจะสามารถส่งได้เมื่อไหร่
ในระยะเวลาไม่เกินสี่เดือนนี้ไหม
โดยปัจจุบันวัคซีนของโมเดอร์น่าผลิตอยู่ในสองประเทศด้วยกัน
ก็จะมีสหรัฐอเมริกาแล้วก็สวิสเตอร์แลนด์
ซึ่งสหรัฐนั้นยังไม่ให้นำวัคซีนที่ผลิตในประเทศ
ออกไปจำหน่ายยังต่างประเทศ
กว่าประชากรในสหรัฐจะฉีดวัคซีนครบทั้งหมด
คาดว่าจะครบในเดือนมิถุนายนนี้
ดังนั้นทางสมาคมโรงพยาบาลเอกชน
จึงมีการเจรจาให้ตัวแทนเนี่ย
จำหน่ายวัคซีนล็อตแรกมาให้เร็วที่สุด
หากสหรัฐนั้นมีการเปิดให้แบบว่าสามารถส่งออกวัคซีนได้แล้ว

อย่างไรก็ตามค่ะความต้องการวัคซีนของแต่ละโรงพยาบาล

เขาถึงมีการออกแบบสำรวจมาว่าคุณต้องการวัคซีนกันขนาดไหน
โดยในส่วนของโรงพยาบาลธนบุรีค่ะ
มาให้บริการจำนวนสองล้านโดสค่ะ
ส่วนโรงพยาบาลกรุงเทพจากเดิม
โดยมองว่าอัตราค่าบริการฉีดวัคซีนของโรงพยาบาลเอกชนนั้น
คงไม่สามารถใช้อัตราเดียวกันได้หมด
เนื่องจากว่าต้นทุนในเรื่องของการบริหารจัดการ
ของแต่ละโรงพยาบาลนั้นมีความแตกต่างกัน

ตอนแรกรัฐบาลก็ประกาศมาบอกว่าโอเคคนถามกันเยอะ
ว่าอย่างพวกเราเนี่ยพวกเราอะอย่างแองจี้เป็นพนักงานเงินเดือน
อย่างพวกเราอย่างฉันก็ถือเป็นพนักงานเงินเดือน อ่า

เพราะว่าส่วนใหญ่รัฐบาลบอกจะต้องฉีดฟรีทุกคน
แต่ไม่เป็นไรพวกเราพอมีเงินเราก็จะไปฉีดของเรา
ก็ตกแล้วเบื้องต้นที่รัฐบาลบอกสองเข็มเนี่ยตกคนละไม่เกินสี่พันบาท
แล้วสักพักก็บอกว่าเหลือสามพันบาทถูกต้องไหมฮะ
แต่ตอนนี้ทางโรงพยาบาลเอกชนบอกเฮ้ยมันอาจจะไม่ใช่แล้ว

แต่ละโรงพยาบาลแล้วเขาก็จะว่ายังไง
ตัวข้อเด่นของเขาคือหนึ่งเรื่องเลย
คือราคาเขาค่อนข้างที่จะแบบเบาบางกว่ายี่ห้ออื่นด้วย
ดังนั้นเนี่ยนะคะก็เรื่องของการสั่งวัคซีนอย่างที่บอกไปทางโรงพยาบาลเขาบอกว่า
มันมีการเสียภาษีมูลค่าเพิ่มสองครั้ง
ครั้งแรกเป็นการนำเข้าจากตัวแทนจำหน่ายมาให้อพก่อน
และครั้งที่สองเนี่ยคือโรงพยาบาลซื้อวัคซีนจากอพมา
แล้วก็มีค่าดำเนินการของอพอีก
ก็ทำให้ต้นทุนของวัคซีนที่โรงพยาบาลเอกชนสั่งซื้อเข้ามาไม่ต่ำกว่า สองพันห้าร้อย บาท
ดังนั้นเนี่ยการคิดอัตราค่าบริการในเรื่องของการฉีดวัคซีน
ควรให้เป็นไปตามทุนที่เหมาะสม ของแต่ละโรงพยาบาลจะดีกว่า

ตัวเองเนี่ยติดต่อไว้ที่อะตัวมะดำเองมะดำฉีดกับโรงพยาบาลพระรามเก้า

ขนาดต้มเองวันนี้ลงทะเบียนไปเนี่ยถามว่าได้วัคซีนเมื่อไหร่

ขนาดตัวตัวเองแบบฉันก็พร้อมจะจ่าย
ฉันต้องการให้คนที่แบบทุกคนจ่ายหมด

คุณฉีดไปแล้วครบสองเข็มเนี่ย
อีกหกเดือนถึงหนึ่งปีคุณก็ต้องฉีดใหม่

คุณฉีดไปก่อน คุณฉีดไปก่อนไอเอฟเฟคมันมีถามว่าร้อยคนมันจะต้องมีอยู่แล้ว ถูกต้อง
ล่ะเพราะว่าวัคซีนนี้เป็นวัคซีนเร่งด่วนถูกต้องไหมแต่วันนี้เห็นไหมบ้านแม่แองจ
ลำปางเนี่ยผู้เท่าผู้แก่ทุกคนลงทะเบียนหมดเลย สามแสนกว่านะ
จังหวัดไม่มีคนลงทะเบียนฉะเชิงเซาฉะเชิงเซาตัดไป
ฉันถามสจพ่อก็เป็นสอสอน้องก็เป็นสจทำไมไม่ลงทะเบียนกัน
บอกคนไม่กล้าลง คนไม่กล้าฉีดด้วยข่าวที่นำเสนอออกไป ไม่กล้าฉีด
อ้าวขอทำความเข้าใจสมัยบางคนบอกจะรอจะรอไฟเซอร์
จะรอ อะไรนะโมเดน่า ไม่ต้องรอวันนี้โดสแรกฉีดอะไรสอง
ฮะถูกเราต้องเรียกวัคซีนเหมือนวัคซีนไข้หวัดใหญ่อะ
คุณคิดไม่ออกบอกไม่สุขคุณคิดถึงไวรัสตับอักเสบไหม
วัคซีนไวรัสตับอักเสบถ้าคุณฉีดไว้คนที่ฉีดไวรัสตับอักเสบนั่นคืออะไร
โอกาสเป็นมะเร็ง มะเร็งตับน้อย ถูกต้องไหมครับเพราะว่า ส่วนใหญ่คนที่เป็นมะเร็งตับ อือฮึ อะฮะ
มันจะเริ่มจากอะไร ไวรัสไวรัส ตับอักเสบทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นมันก็ต้องระลีวัคซีนกันอยู่แล้ว ไวรัสตับอักเสบครับ
แม้กระทั่งวัคซีนไข้หวัดใหญ่เราก็ต้องฉีดกันทุกปีอยู่แล้วเหมือนกันเดี๋ยวปีหน้าเราก็ต้องฉีดใหม่
ไอ้โควิดเนี่ยมันก็ต้องฉีดกันใหม่อยู่แล้วแต่ขนาดเดียวกันวันนี้ ทุกคนก็เรียกร้องบอกว่าเฮ้ย
วัคซีนมันจะต้องเร็วกว่านี้ คุณรู้ไหมฮะว่าวันนี้สามคณะบดีโรงเรียนแพทย์
ถ้าเราคิดถึงคณะบดีโรงเรียนแพทย์ในประเทศไทยเนี่ยเราจะต้องคิดถึงจุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
ถูกต้องไหมฮะ โรงพยาบาล คณะบดีแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ
แล้วก็คิดถึงศิริราชถูกต้องไหมครับ วันนี้สามคณบดีเนี่ยเขาออกมายอมรับ ถูกต้อง
เขาร่วมกันเปิดเผยถึงสถานการณ์โควิดสิบเก้าระลอกใหม่เขายอมรับว่าอย่างไรรู้ไหม
เขายอมรับเลยว่าหนึ่งให้จับตามองที่กรุงเทพมหานคร วันนี้ผู้ติดเชื้อในกรุงเทพมหานครถือว่ายังสูงยังสูงนะฮะ
ดังนั้นการควบคุมโรคที่ดีที่สุดคือการเร่งคัดกรองผู้ติดเชื้อออกจากชุมชนก่อน ครับ
เพราะชีวิตของกรุงเทพคืออะไรคอนโดชุมชนถูกต้องไหมฮะวันนี้คลัสเตอร์แต่ละอันเนี่ยเป็นชุมชนเห็นไหมคลองเตย
แพทย์หลายแห่งเนี่ยมีผู้ป่วยหนักที่เมื่อกี้น้องถามมีผู้ป่วยหนักที่รักษาในโรงเรียนแพทย์เนี่ย
ประมาณใช้คำว่าหนักนะฮะ ร้อยห้าสิบถึงสามร้อยคน ขณะที่ผู้ป่วยที่ใส่ท่อหายใจทั่วประเทศตอนนี้
คำถามที่เมื่อกี้แองจี้ถามฉัน ผู้ป่วยที่ใส่ท่อหายใจทั่วประเทศเนี่ยตอนนี้เรามีอยู่สี่ร้อยคนนะฮะ ครับ
ที่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่เนี่ยซึ่งสี่ร้อยคนในจำนวนนี้มีอัตราการเสียชีวิตถึงหนึ่งในสี่ถึงหนึ่งในห้า
แสดงว่าอะไร ห้าคนตายหนึ่ง หรือสี่คนตายหนึ่ง อันนี้เรากำลังพูดถึงคนที่ใส่ท่อช่วยหายใจนะฮะ ห้าคน ตายหนึ่ง ครับ ฮะ
วันนี้หมอสามคนเขาออกมาพูดเลยอะเห็นไหมเขาเขียนทั้งประเทศเนี่ยใส่ท่อช่วยหายใจสามร้อยเก้า
แต่ทางวันนี้คุณหมอเขาบอกว่าสี่ร้อยก็ใกล้เคียงกันก็ใกล้เคียงกันแต่ในหนึ่งในห้าคือทุกๆห้าคนจะมีหนึ่งคนที่เสียชีวิต
หรือทุกสี่คนจะมีหนึ่งคนที่เสียชีวิตครับแสดงว่าถ้าเขาพูดออกมาอย่างนี้แล้ว
หมายถึงว่าถ้าสมมุติมีคนใส่ช่วยท่อหายใจเนี่ยอยู่สี่ร้อยคน ก็จะต้องมีคนตายอีกประมาณเท่าไหร่แปดสิบถึงร้อยคน อืม ครับ
ถูกต้องไหมฮะจากคนที่ต้องใจ
เขาบอกสามคณะบดีโรงเรียนแพทย์เนี่ย

หนักกว่ารอบที่ผ่านมาถึง

คือตอนนี้จริงเราต้องป้องกันก่อน
เพราะว่าอย่างก่อนหน้านี้เราต้องป้องกันไม่ให้เชื้อมันกลายพันธุไปมากกว่านี้ด้วย
เพราะว่าอย่างถ้าสมมุติว่าอย่างในอินเดียเองก็มีการกลายพันธุ์เพราะคนติดจำนวนมาก
บราซิลเองก็มีสายพันธุ์ที่กลายพันธุ์เพราะคนติดจำนวนมาก

ดังนั้นเนี่ยเราก็ไม่ควรรอจนกว่าแบบคนติดกันเยอะมาก
แล้วอยู่ดีมันกลายเป็นแบบกลายพันธุ์เป็นสายพันธุ์ไทยกลายพันธุ์อย่างนี้

ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นก็ฉีดยากันวัคซีนเยอะเพื่อเป็นภูมิคุ้มกันหมู่ด้วย
เอาใกล้ใกล้คิดดูอย่างนี้ณตอนเนี้ย ครั้งแรกโอ้โหใครเป็นโควิด
ไกลตัวเราเหลือเกินมันไม่มีทางมาหาเราได้ ครั้งที่สอง โอ้โหมะตูมเป็นโควิดด่า ถูก อืม
มะตูมสู้ตาย ถูกไหมฮะมะตูมแบบว่าผิด ใครเป็นโควิดผิดโอเคแต่มันจัดงานวันเกิด
มันผิด แต่หลังๆรอบเนี้ย คุณคิดดูเอาเองหรือกัน ว่าคนรอบตัวเรา ครับ อืม
เป็นโควิดกี่คน มันใกล้ตัวเรามากขึ้น ใกล้มากฮะใกล้ตัวมาก
คนรู้จักน้องติดโควิดมีไหม หล่อนมีไหมคนรู้จัก ชิดเลยมี
หล่อนติดโควิดมีครั้งแรกเราไม่เคยคิดว่าคนรอบการเป็นโควิด คือห่างไกลมาก
มันไกลตัวครั้งที่สองมันก็ยังไกลนะก็ที่หมู่บ้านหนูค่ะ
ไกลมากอยู่ลำปางไกลแบบว่าดูว่าไม่ถึงอะปรากฏไทม์ไลน์ออกมาแวะที่ตลาด
หมู่บ้านแล้วก็แป๊บนึงคนในหมู่บ้านก็เป็น
เพราะว่าคนจากต่างหมู่บ้านมาตอนนั้นมารดน้ำดำหัวสงการ อะไรอีก คุณ อ่าฮะ
คิดดูบึงกาลหนองคายตอนนั้นรอบหนึ่งไม่มีไม่มีเลย
บึงการเป็นจังหวัดสีเขียวที่แบบว่าโอ้โหไม่มีโควิดเลยครับ
ครั้งนี้เป็นยังไงฮะหนองคายตึม ของหนองคายหนองคายที่แบบว่าโอ้โห อืม
ปลอดภัยเหลือเกินตอนนี้ก็มาก็เพราะว่ามีการลักลอบไปประเทศลาวมีนู่นมีนี่กันมากขึ้น
ฮะคุณหมอเขาบอกเลยครับว่าครั้งนี้มันสิบห้าเท่าอืม
บุคลากรทางการแพทย์สาธารณสุขก็อยู่ในภาวะตึงเครียดและแต่ละแห่งเนี่ย
ทุกวันนี้ประเทศไทยถึงขั้นต้องใช้หมุนเวียนเตียงเพื่ออะไร
เพื่อเพียงพอต่อการรักษาผู้ป่วยนะฮะการระบาดระลอกนี้มันเกิดจากสามปัจจัย
คือจำนวนผู้ป่วยที่เยอะขึ้นทำให้ผู้ป่วยหนักเนี่ย
มากขึ้นตามสัดส่วนไวรัสกลายพันธุ์เมื่อกี้รถเมย์พูด
ณตอนนี้เรากำลังเจอการไวรัสกลายพันธุ์อยู่ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันจะกลายพันธุ์ไปอีกนานแค่ไหน
เพราะฉะนั้นพฤติกรรมเสี่ยงกิจกรรมเสี่ยงของประชาชนเนี่ย
ในช่วงกาดตกที่ผ่านมาเขาต้องยอมรับพวกเรากาดตกกันหมดนั่นแหละ
นะฮะส่วนปัจจัยร่วมคือภาวะโรคอ้วนอืม
วันนี้ตัวฉันเองก็อ้วน อ่าพี่เช้าก็พี่เช้าก็ไม่เหลือ
พวกเราคนไทยส่วนใหญ่เป็นโรคอ้วน ครับ
เขาบอกภาวะโรคอ้วนสำหรับแนวคิดลดการติดเชื้อคนไทยต้องร่วมกันฉีดวัคซีนฮะ
ณวันนี้ถูกต้องหยุดเชื้อช่วยชาติอันนั้นก็ส่วนหนึ่ง
เพื่อคนในครอบครัวโดยเฉพาะกลุ่มคนทำงานเนี่ย
ต้องออกไปทำงานข้างนอกแล้วก็ทำกิจกรรมต่างเนี่ย
หลังจากนี้ก็คือเตรียมปรับยุทธศาสตร์การฉีดวัคซีนกันแล้วล่ะ
เขาบอกสิ่งเดียวที่เราจะรอดกันได้เนี่ยก็คือวัคซีน

ใช่ไหมแต่ขนาดเดียวกันวันนี้รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
เขาเปิดเผยจากมติที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาตินะครับ
เห็นชอบเพิ่มประชากรวัยแรงงานระบบประกันสังคมรวมสิบหกล้านคนเนี่ย
โดยมีสำนักงานประกันสังคมของจังหวัด
แล้วก็เป็นผู้รวบรวมจำนวนรายชื่อแรงงานที่จะรับวัคซีนเนี่ย
ต้องไหมจะมีการจุดฉีดวัคซีนต่าง

ถูกเขาบอกว่าคนไม่กล้าออกมา

สมมุติว่า๑ขวดวัคซีนก็คือฉีดต่อ๑คน

เก็บรักษาอุณหภูมิอะไรอย่างนี้
เขาเบิกออกมาแล้วมันต้องฉีดให้หมดแล้วล่ะ
นี้คือขอความกรุณาไปรับวัคซีนกันเถอะฮะ เขาตอนเนี้ยคือเขาตั้งเป้าจะฉีดให้ได้วันละห้าหมื่นคน โดยจะเน้นในกลุ่มอาชีพเสี่ยงสัมผัสคนจำนวนมากที่จริงพวกเรานี่ก็ควรจะต้องฉีดก่อนเลยนะฮะ ใช่ไหม ฮะ อย่างฉันจะเจอคนอย่างฉันถือว่าเจอคนเยอะไหมแองจี้ เยอะ ใครับ อืม ใช่ อาชีพบริการอะเนาะ สัมผัส คนจำนวนมากอ่าฮะ โอ้มดดำเจอเยอะสิ หลาย รายการ มาก เออ เยอะ แต่ ว่า อย่าง อย่าง เราก็ไม่ ช่ไหม
เทียบเท่ากับบางคนที่แบบว่าทำอาชีพอื่นอย่างที่เราเห็นอยู่บางคนพ่อค้าแม่ขาย
พนักงานที่แบบว่าจ่ายเงินทางด่วนเอ่ย
บุคคลที่แบบว่าช่วยเราเก็บขยะทุกวัน
คนขับรถเมย์กระเป๋ารถเมย์เอ่ยอะไรอย่างนี้

จะตั้งเป้าให้ฉีดห้าหมื่นคนโดยจะเน้นกลุ่มอาชีพเสี่ยง
นะฮะเดี๋ยวค่อยไปดูก่อนมอเตอร์ไซค์รับจ้างเอ้ยอะไรเอ้ยอย่างเงี้ย
นอกจากนี้เนี่ยยังให้บริการฉีดวัคซีนในโรงพยาบาลพื้นที่ในกรุงเทพมหานครอีกหนึ่งร้อยยี่สิบหกแห่ง
สำหรับกลุ่มผู้ป่วยเรื้อรังวันนี้กลุ่มผู้ป่วยเรื้อรังเนี่ยเจ็ดกลุ่ม
เอาล่ะสมมุติบ้านของเรามีใครเป็นผู้ป่วยรู้นะ
ลงทะเบียนให้พ่อให้แม่หรือให้บุกอย่างฉันเนี่ยยายหวนอายุหกสิบกว่าฉันก็ต้องลงให้ยายหวนละ
ถูกต้องไหมเพราะเขาจะตั้งเป้าเนี่ยฉีดวันละสามหมื่นคน
ในขณะเดียวกันสวในฐานะรองประธานคณะกรรมธิการสาธารณสุขวุฒิสภานายแพทย์เฉลิมชัยบุญยรีพันธ์เนี่ยนะฮะ
กล่าวถึงการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในพื้นที่กรุงเทพมหานครว่า
มาตรการทำงานที่บ้านสวมหน้ากากอนามัยและปฏิบัติตามสาธารณสุขอย่างเข้มงวดตอนนี้

ดาวน์ไปแล้วเนี่ยนะฮะ เขาบอกเฮ้ยใช่หรือเปล่าวะเพราะอะไรต้องล็อกดาวน์ประเกต
ที่คุมการติดเชื้อได้ยาก
รวมถึงควบคุมการเร่งฉีดวัคซีนให้ได้กลุ่มเสี่ยงมากที่สุด

สามเดือนหลังจากนี้จะมีวัคซีนยี่สิบล้านโดสเพื่อฉีดให้กับประชาชน
แต่การลงทะเบียนจองวัคซีนตอนนี้มันน้อย ปรากฏว่าพบมาว่ายังมีการลงทะเบียนน้อย
เนื่องจากมีความเข้าใจกันไม่ครบถ้วนนะฮะจึงควรปรับแผนการฉีดให้กับประชาชนในกลุ่มชุมชนคลัสเตอร์ก่อน
อืม ที่เราเคยได้ยินคลัสเตอร์ทั้งหลายคลัสเตอร์คลองเตยคลัสเตอร์ ทั้งหลายเนี่ย ที่ระบาดหนักๆนะ
นะฮะแล้วก็เชื่อว่าหากผู้ที่กังวลเห็นว่าคนที่ฉีดวัคซีนไม่เป็นอะไรเนี่ย
เพราะว่าข่าวนำเสนอยังไงโอ้โห อัมพาตบ้าง อัมพฤกษ์โอ้ ครับผมก็คือคนได้ยินข่าวเชิงลบหมด
คนก็เลยกลัวไม่กล้าไปฉีดกันตอนนี้วัคซีน

เมื่อคนเห็นปุ๊บเนี่ยว่าไม่เห็นมีอะไร

เขาก็จะเปลี่ยนใจมาฉีดเองโดยไม่ต้องไปบังคับเขา
เหมือนกับหลายประเทศอย่างประเทศอิสราเอลเนี่ย
ที่ไม่บังคับฉีดวัคซีนแต่มีมาตรการของรัฐ
เช่นคนที่ฉีดครบสองเข็มเนี่ย
สามารถนั่งทานอาหารในร้านได้อืม

เพราะคนไม่ฉีดก็จะกลายเป็น ตัวประหลาด

ซึ่งมีบางประเทศนะมดที่ฉีดแล้วเขาได้เงินเก้าร้อยกว่าบาทนะ

ให้ซื้ออาหารกลับไปทานที่บ้าน มันก็เหมือนกับเป็นการกดดันในตัวนี่อิสราเอลก็ทำอย่างนั้น อืม อ่าฮะ
ราะฉะนั้นการตั้งเป้าฉีดวัคซีนให้ได้หนึ่งร้อยล้านเข็ม เพื่อให้เกิดภูมิคุ้มกันนะฮะหมู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือห้าสิบล้านคนภายในสิ้นปีนี้จะเหลือเวลาอีกแปดเดือนนับตั้งแต่เดือนกรกฎาคม ครับ

ดังนั้นต้องฉีดให้ได้เดือนละสิบสองล้านเข็ม

เราจะฉีดให้ได้เดือนละสิบสองล้านเข็ม

หากระดมทีมแพทย์จากทุกโรงพยาบาล
จะทำการฉีดวัคซีนทำให้ได้สี่ร้อยเข็มต่อแห่งเนี่ย

ก็จะมีศักยภาพได้ฉีดได้ประมาณวันละหกแสนเข็ม

เตรียมเข็มของฉันไว้เองแล้วเพราะฉันเชื่อว่าในที่สุดเข็มจะต้องขาดแคลน

คุณผู้ชมลองไปฟังสักนิดหนึ่ง ครับ ฉีดดีกว่าไม่ฉีดนะครับ และในการฉีดแต่ละครั้งก็จำเป็นจะต้องมีแพทย์ผู้ทำการประเมินความเหมาะสม นะคอยเฝ้าดูอาการหลังการฉีดอีกด้วยนะครับผมเองรวมทั้งคณะรัฐมนตรี
สสฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้าน ต่างก็มีผู้ฉีดวัคซีนโควิดไปแล้ว
โดยไม่มีผลข้างเคียงใดในขณะนี้นะครับ อืม นี่นะฮะ อืมท่านนายกก็เชิญชวนนะฮะ
หน้ากากยังเคยขาดมาแล้วเลย ถูกป่ะครั้งหนึ่งเราเคยซื้อหน้ากาก
อย่างนี้อะไรยี่สิบสามสิบบาทนะ ลืมไปหรือเปล่า

แล้วคราวนี้มันคนหนึ่งฉีดสองเข็มคนไทยมีเกือบเจ็ดสิบล้านคนอืม

เออแต่พี่ชาวว่าเขาน่าจะผลิตออกมาได้ทันแหละ
ฉันเตรียมไว้ก่อนเดี๋ยวเกิดมีวัคซีนแล้วไม่มีเข็มฉีด
ต้องสั่ง นายก
แต่เราก็อยากจะบอกนายกว่าพวกเราพร้อมจะฉีดนะฮะ

ถ้าวัคซีนมาปุ๊บเราไปฉีดเลย

เดี๋ยวพรุ่งนี้มีข่าวมดดำจะเสียชีวิตค้าเข็มนะฮะ

ไม่แล้วคุณแม่จะเก็บเข็มสองตัวคุณแม่เองสองเข็มใช่ไหมไม่พอหรอก

ลาฉันฉีดโบท็อกซ์ฉันเรียกหมอมาฉีดที่บ้านไง เหมือนกัน เดียวกัน อืม มันใช้เข็มเหมือนกันไหมอะ เหมือนกันเข็มเดียวกันเลย เหมือนกัน syringe แบบ เล็กๆกันเดียวกัน ไม่ชอบโดนแบบเข็มไงชอบโดนจิ้ม
ผู้เชี่ยวชาญไงทางด้านเข็มนะฮะ

มาทางด้านเรื่องนี้กันบ้างดีกว่าครับคุณผู้ชมครับ
ญาติยืมบ้านจัดงานแต่งนะฮะ
หลายคนอาจจะได้ยินข่าวนี้แล้วนะครับผมนะ
บอกมาแค่สิบคนแต่วันจริงเนี่ยยกมาเป็นขยงนะคุณผู้ชมครับ
จนต้องไล่ตะเพิดเพราะว่ากลัวโควิดสิบเก้านั่นเองครับ
เป็นเรื่องที่พูดถึงพูดถึงอย่างมากนะครับ
หลังจากเฟซบุ๊กอยากดังเดี๋ยวจัดให้คิมซิกเนเจอร์นะครับ
ผมได้เปิดเผยเรื่องราวของเจ้าของบ้านรายหนึ่งฮะที่ถูกญาติเนี่ยขอยืมบ้าน
ใช้จัดงานแต่งงานโดยอ้างว่ามีคนมาร่วมงานแค่สิบคนครับ
แต่พอถึงวันจริงเนี่ยกลับยกมากันเป็นขบวนขันหมากกันเลยทีเดียวนะฮะ
ด้านเจ้าของบ้านก็เปิดเผยว่าญาติที่มายืมบ้านจัดงานแต่งงานเนี่ย
ไม่ยอมยกเลิกนะครับซึ่งตนเนี่ยก็ได้ขอให้ยกเลิกไปแล้วถึงสองครั้ง
พอตื่นเช้ามาก็ตกใจฮะเพราะว่าแขกมาร่วมงานกันเยอะมากครับ
สุดท้ายได้ทำการไล่ไม่ให้เข้าบ้านนะครับผมเพราะว่ากลัวโควิดสิบเก้าครับ
ทำให้อีกฝ่ายไม่พอใจจนเกิดการด่าทอกัน
แล้วก็ข่มขู่ว่าเป็นลูกตำรวจนะครับ
เบื้องต้นเนี่ยตนได้ไปลงบันทึกประจำวัน

และให้เจ้าหน้าที่เนี่ยมาฉีดยาฆ่าเชื้อที่บ้าน
รวมถึงในหมู่บ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
นะครับผมนั่นก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะ

นะฮะบางทีงานตรงงานแต่งก็ต้องอาจจะต้องเลื่อน

เป็นสาเหตุหนึ่งสาเหตุที่ทำให้เชื้อมันระบาดเพิ่มมากขึ้นด้วย
เนี่ยวันนี้พูดถึงไปพูดไปพูดมาเห็นไหม
เราไปนำเสนอข่าวว่าฉีดวัคซีนมีเอฟเฟคเอฟเฟคเนี่ยวันนี้ที่อุตรดิตถ์เขาก็เตรียมแบบว่า
คนไปฉีดวัคซีนหน้าคนวิ่งหนีวัคซีนหมดเลยค่ะ
แล้วคนที่เขาเตรียมวัคซีนไปแล้วคือมันเอาออกจากอุณหภูมิที่ต่ำไปแล้วเนี่ย

ถูกวันนี้เขาบอกคือวันนี้เขาเตรียมไป
เขาก็เตรียมของซีโนแวคไปคนวิ่งหนีวัคซีน ครับ
มันเสียดาย มันใช้ไม่ได้ เดี๋ยวถ้ามันเสียแล้วมันก็จะใช้ไม่ได้
มันมีอายุของมันด้วยค่ะวัคซีนรวมถึงอุณหภูมิเขาก็ต้องควบคุม
อายุเขาก็จะมีอยู่บางทีมันเกินเดือนก็ไม่ได้
ถ้าเกิดคนไม่ไปฉีดบางทีเดี๋ยวเสียหมดเลยอีก
เสียดายเนี่ยอยากฉีดคือเขาเตรียมไปทั้งหมดพันห้าร้อยพันสี่ร้อยโดส
มีคนมาฉีดจริงนะขนาดไปเอามาเยอะแล้วนะ
เอามาเยอะแล้วนะมีคนมาฉีดอยู่พันหนึ่ง
หมดไง ครับผมนะฮะนำไปฉีดนะเพราะว่าบ้านเราก็ยังดีกว่าอินเดียนะ
ที่อินเดียระบาดหนักมากแล้วก็วัคซีนไม่เพียงพอ
ตอนนี้เนี่ยสาธารณสุขของอินเดียประกาศว่าล้มเหลวแล้ว
แย่งกันคนแย่งกันเรื่องออกซิเจนออกซิเจนก็คือผลิตไม่ทันขาดอีกต่างหาก
ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นผลเอฟเฟคข้างเคียงมันจะน้อยมากจริง
คือวัคซีนเขาไม่สามารถผลิตทันทั้งที่วัคซีนอินเดียน่ะดีที่สุดเลย
นะครับนะฮะก็ไปฉีดกันแล้วกันนะครับ
มาถึงวันนี้คุณผู้ชมค่ะครบรอบหนึ่งปีคดีน้องชมพู่แล้วนะคะ
ผ่านไปหนึ่งปีกันแล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวช่วงหน้ามาเล่าให้ฟังค่ะ สักครู่ครับ
ท็อปคันทรี่หัวม้าหอม เอาละฮะครับผม
ข่าวดังในรอบปีที่ผ่านมาจนถึงต้นปีถ้าไม่มีโควิดมากบก่อนเราก็ต้องตามเสนอกันอยู่ ครับ
ชมพู่ หนึ่งปีแล้วอะ ใครฆ่า น้องชมพู่ตอบสิแองจี้อืม แห่งบ้าน กกอก
คุณแม่ใครไปรู้ล่ะ ยังไม่ สรุปเลย ไหนบอกอยาก ฉันรอตั้งแต่วาเลนไทน์ ฉันรเออ
ตั้งแต่โควิดสมุดเอออะไรนะไอ้ตลาดกุ้งจนมาแบบว่าเนี่ย
รอบสามแล้วยังไม่รู้เลยใครฆ่าน้องชมพู่ ตอนแรกอู้พวกเราก็ลุ้นกัน ฮะ
สิบสี่กุมภาจะรู้เนาะ ก็ไม่รู้ วันนี้ครบรอบหนึ่งปี อ่าใช่ อืม
คดีน้องชมพู่ครับแหมเขาก็เลยไปถามความรู้สึกชาวกกอก
ซึ่งบางคนบอกเป็นกกอกเดอะซีรีส์ด้วยซ้ำไปซ้ำเนี่ยนะฮะ ครับ
เผยความในใจชาวกกอกบอกโอ้โหสุดๆละ สุดๆรำคาญแก๊ง
ยูทูปเบอร์เพราะเยอะเหลือเกิน วันนี้ผู้สื่อข่าวของไทยรัฐ
ซึ่งคุณติส่วนใหญ่จะสแตนบายอยู่ที่นั่นเลยนะฮะ เขาก็บอกว่านายนายอนา
นายอนามัยกับนางสาวิตรีวงศรีชานะครับได้เปิด ปิดบ้านเงียบหลัง
วันนี้เป็นวันครบรอบหนึ่งปีคดีน้องชมพู่เนี่ยเด็กหญิงวัยสาม
ขวบที่หายตัวออกไปจากบ้าน ก่อนที่จะไปพบศพที่ภูเหล็กไฟ อืมฮะ
เมื่อวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนเวลาล่วงเลยมา ครับ
ก็ยังไม่สามารถจับตัวคนร้ายได้จนถึงวันนี้นะครับ อือฮึ
วันนี้นายวัชรินกงแก่นเท้านะฮะหนึ่งในพยานคดีน้องชมพู่เปิดเผยว่า
วันนี้ครบรอบหนึ่งปีแล้วที่ชมพู่หายตัวไปทางตำรวจเรียกไปสอบครั้งล่าสุดเนี่ย
เมื่อเดือนที่แล้ว เมื่อเดือนที่แล้วตำรวจยังเรียกอยู่ อืม ฮะ
ทางตำรวจก็บอกว่าคดีใกล้เสร็จแล้วล่ะแต่ในความคิดของตนเนี่ยมันนานเกินไปป่ะ
อืม ครับปีนึงเนี่ยมันนานเกินไปหรือเปล่า อยากให้รีบปิดคดีแล้วก็จับคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายเร็ว
เพราะอะไรเขาบอกชาวบ้านเขาพูดคำเดียวว่าอยากจบ
คดีน้องชมพู่เนี่ยอยากจบแล้ว เพราะรำคาญยูทูบเบอร์ ฮะ เขาไม่อยากให้หายไป
เพราะตอนนี้ยูทูบเบอร์อยู่ที่หมู่บ้านเนี่ยเยอะทำให้พวกเราเนี่ยเสียสุขภาพจิต
อันนี้คือเสียงจากชาวบ้านบ้านกกอกนะฮะเขาบอกว่ายูทูบเบอร์ไปทำลายสุขภาพจิตเขา
อืม ครับ เขาว่าอย่างนี้ นะครับยังมีอีกไหมยูทูบเบอร์โควิดไม่น่าจะมีแล้วมั้งตอนนี้
ก็ยังมีอยู่นะมดยังมีอยู่ ยังมีลุงพลเดอะเรียลลิตี้อยู่อีกเหรอ ยังมีอยู่ยังมีอยู่
แต่ว่ามีจำนวนน้อยมากก็คือยังติดตามชีวิตลุงพลอยู่ ก็คืออาศัยอยู่ที่นั่นเลยว่าอย่างนั้นเถอะ
ดูสิจนปกติแล้วนะต่อมามียูทูบเบอร์ต่างถิ่นได้เข้ามาอาศัยอยู่ในบ้านกกอกเพื่อติดตามชีวิตของคนคนหนึ่ง
แต่การทำงานของยูทูบเบอร์เนี่ยเกินขอบเขตจนทำให้ชาวบ้านบางส่วนนะฮะและพระสงฆ์ที่ชาวบ้านเคารพนับถือศรัทธาได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างยิ่ง
อืม อืม เขาก็ถามว่าไปทำยังไงหนึ่ง ก่อให้เกิดความวุ่นวายในชุมชน สองมีการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล สามคุกคามพระสงฆ์ที่ชาวบ้านเคารพ สี่ความไม่ปลอดภัยเรื่องโรคระบาดโควิด สิบเก้า แล้วเขาบอกว่าฮะ อืม ครับ อือฮึ
ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของชาวบ้าน ชาวบ้านกกอกอันนี้ คือสิ่งที่ ชาวบ้านเขาร้องเรียนมาในครบรอบหนึ่งปีชมพู่เนี่ยนะฮะฮะ เชิญ อืม ฮะ ค่ะ ครับ ผม อืม เมื่อวาน นี้พี่มดมีการเล่าเรื่องของนักเรียนคนหนึ่งที่แบบว่าเรียนหนังสือดี แต่ว่าสตุ้งสตางค์อาจจะ ไม่ค่อยมีแล้วก็พอสอบติดคณะแพทย์ก็มีคนเข้าไปช่วยเหลือใช่ไหมคะ วันนี้ฮะ ถูก เป็นหมอ อืม ครับ
รีค่ะอันนี้เป็นแฝดสามเรียนเก่งทั้งสามคนสอบติดคณะแพทย์ทั้งสามคนด้วยนะคะ
เพจข่าวเพชรบุรียี่สิบสี่ชั่วโมงก็มีการโพสต์เรื่องราวที่น่าชื่นชมมากนะคะ
ของนักเรียนชายแฝดสามคน เป็นแฝดแฝดทั้งบ้าน ใช่ อ๋อแฝด หมดเลยเหรอ

แล้วสอบติดคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ
ติดทั้งสามคนแล้วติดพร้อมกันด้วย
โดยระบุข้อความว่านักเรียนแฝดสามชาวอำเภอท่ายางของโรงเรียนพรมนุสรจังหวัดเพชรบุรี
สร้างประวัติศาสตร์ผ่านการคัดเลือกให้เข้าศึกษาคณะแพทยศาสตร์
มหาวิทยาลัยมหิดลได้พร้อมกันทั้งสามคนค่ะ
ล่าสุดคุณครูฝ่ายแนะแนวของโรงเรียนนะคะ
คุณปฐมพงศ์เอื้ออวยพรก็เปิดเผยบอกว่านักเรียนฝาแฝดทั้งสามคนนี้
ก็จะมีชื่อธนพัฒน์เข็มกลัดนายธนารักษ์เข็มกลัด
แล้วก็นายธนรัฐเข็มกลัด ได้สอบติดแล้วก็ผ่านขั้นตอนการสัมภาษณ์แล้วด้วยนะคะ
ได้รับเลือกให้เข้าเรียนคณะแพทยศาสตร์ของมหาวิทยาลัยมหิดล
ซึ่งตนนั้นเคยให้คำแนะนำเรื่องเอกสารในการยื่นเข้ามหาวิทยาลัย
แต่ในส่วนของการสอบติดนั้นเป็นเป้าหมายที่นักเรียนเขามีอยู่แล้ว
ได้ทั้งสามคนเลยอะ เก่งมาก เราก็ชื่นชมนะอู้เห็นไหม ครอบครัวมีความเฉลียวฉลาดน่ารักที่สุด ถูก นะฮะ เนาะเก่งเนาะ เก่งนะ
คนหนึ่งเป็นหมอฟันอีกคนหนึ่งเป็นหมอปกติอีกคนหนึ่งเป็นเภสัชอย่างเงี้ย
ตั้งโรงพยาบาลเลยนะแม่ คุณพ่อคุณแม่ดีใจแย่เลยอย่างเงี้ยเนาะ
เป็นหมอสามคน แล้วมีลูกทีเดียวคุ้มเลยเนาะสาม
แล้วภูมิใจด้วยแบบนี้
เนี่ยคุณแม่ก็ควรจะส่งเสียเลี้ยงดูตั้งแต่ตอนนี้
ตอนคุณแม่แก่ตัวไปจะมีคนมีสามหมอมาดูแล
ทุกวันนี้กูก็เป็นธาตุหลานแล้ว ตีสามจะต้องมานั่ง มีอยู่หนึ่ง
โอ้ออกรถให้ยังอะ ดีแล้วล่ะที่มันไม่มีลูกจริงเมย์
แค่หลานอย่างเดียวก็จะปวดหัวแล้ว นะก็ขอแสดงความยินดีกับครอบครัวด้วย
เก่งทั้งสามคนเลยนะฮะนะครับมาถึงเรื่องราวของกบยักษ์ครับ
คุณผู้ชมครับตะลึงฮะพบกบยักษ์หนักหนึ่งกิโลกรัมนะครับ
ตัวเกือบเท่าเด็กทารกฮะพบที่เกาะโซโลมอนนั่นเองนะครับผม
วันนี้ฮะทางเว็บไซต์เดริเมลรายงานว่านายจิมมี่ฮูโก้ครับ
วัยสามสิบห้าปีที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เห็นอยู่นี่นี่
เป็นเจ้าของโรงไม้ในเมืองโฮไนร่านะครับ
บนเกาะโซโลมอนนะครับพบกบตัวใหญ่นะฮะเข้าโดยบังเอิญครับ
ระหว่างเขาไปล่าหมูป่าฮะเขาเลยจับกบในอยู่ในสภาพที่ตายแล้วเนี่ย
มาที่บ้านนะครับนะฮะเมื่อเอาให้ลูกชายอุ้ม
ก็พบว่ามีขนาดลำตัวยาวเกือบเท่าเด็กทารกเลยทีเดียวน้ำหนักเฉียดหนึ่งกิโลกรัมนะครับทางด้านจิมมี่ก็บอกว่า ตัวใหญ่มาก
เข้าไปในป่าผมก็ไปจับหมูป่าสุนัขสองตัวก็ตามเข้าไปด้วยนะครับ เจอกับกบยักษ์ตัวนี้บริเวณพงไม้เขาก็เลยจับมา ผมว่ามันตายแล้วครับ
หลังจากที่จับถ่ายรูปเรียบร้อยก็จัดการกินมันเป็นอาหารครับ

แล้วก็หวังว่าคราวหน้าจะได้เจอกบยักษ์อีกนะครับ
ในสภาพเป็นบ้างบ้างจะได้เอามาเลี้ยงครับ

ถูกเขาก็บอกว่าถ้าคราวหน้าเขาเข้าป่าไปอีกเนี่ย

ซึ่งชาวบ้านมักเรียกกบพันนี้ว่าไก่ป่า
แล้วก็เป็นกบที่หาจับได้ยากด้วย ตัวใหญ่มาก
สุดชนรัศมีผู้ประกาศข่าวชื่อดัง ติดโควิดที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ถ้าสมมติเราจะเห็นเนี่ยคุณชนรัศมีนี่ถือว่าเป็นผู้ประกาศข่าวของช่อง ครับ ครับผม
แล้วก็ค่อนข้างจะมีความสนิทสนมหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะตอนนี้คือคุณชนรัศมีประกาศว่า
ใสพร้อมกันแดด ครับผม อะไร

ทิพย์ อ๋อ ใช่ คุณแม่
เอาไปเรื่องอื่นเถอะ

บางทีเรื่องที่อยากให้ลงลึกก็ไม่ลึกก็ปัดผ่านเฉย

บางเรื่องก็เล่าไม่ได้เขาก็เลยไม่พูดเลยดูสิ

อะก็ทุกคนก็รู้อยู่ก็เขาก็มีข่าวว่าเขาสนิทสนมเป็นแบบว่าเป็นเหมือนพี่น้องกับ

ออกป่ะแบบว่าเป็นคนหนึ่งที่แบบว่ารู้จักกับ

ซึ่งวันนี้ทิพย์ก็น่าจะติดมาจากแม่ ใช่ครับ
แล้วคนรอบข้างจะยังไงดีอะไรอย่างนี้ใช่ไหม

อ้าวกลับมาได้เป็นประเด็นขาเผือกได้เกาะติดอีกครั้งหนึ่ง
หลังจากดาวพิมพ์ทองเนี่ยโพสต์ภาพหมายเรียกจากตำรวจเนี่ย
ข้อหาทำร้ายร่างกายพอสรัน

จริงคือนางให้คนดูไว้สิบเนี่ย

คือนางให้คนเฉพาะคนซึ่งนางอยู่แค่สิบกว่าคน

ประมาณอะไรอย่างนั้นเลย ซึ่งในที่สุดแล้วเนี่ย อ่าฮะ
ก็ถูกแคปออกมาปล่อยในโลกออนไลน์
ดาวไม่จะยากเลยไอ้บ้าแกก็ไปดูสิว่ามีใคร
สิบคนที่แกให้เขาเห็นมีใครบ้าง อืมก็ไล่ตามเพื่อนไป
คนที่ปล่อยมันจะต้องเป็นแค่นั้นแหละเพราะคนมีคนเฉพาะคนสนิทเท่านั้นที่เห็น

ล่าสุดเนี่ยได้มีการนำเสนอข่าวนี้พร้อมกับเปิดถึงสาเหตุที่พอร์ตเนี่ย
หรือคดีที่ถูกอดีตแฟนสาวทำร้ายร่างกายเนี่ยโดยระบุว่า
หมายเรียกดังกล่าวเนี่ยเป็นคดีทำร้ายร่างกายตั้งแต่ปี สองพันห้า

ตอนนั้นทั้งคู่ยังคบหาดูใจกันอยู่นะแล้วก็เกิดเหตุทะเลาะวิวาดกัน
ซึ่งตอนแรกเนี่ยฝ่ายหญิงโยนแก้วไปที่เพื่อนแล้วแก้วไม่แตก แก้ว อืมใช่
แตกแต่พอโยนไปที่ฝ่ายชายปุ๊บแก้วดันแตก นะฮะแล้วก็
จน บาดเอ็นข้อมือขาดซึ่งไอ้พอสมันก็เลยบอกว่าช่วงที่มันอ้วนอะ
ตอนนั้นก็คือว่ามันออกกำลังกายไม่ได้เลยพี่

คือพอทำแบบนี้ไม่ได้ ทำมือกลับมาแบบนี้ไม่ได้ ใช้งาน
ซึ่งค่ารักษาเนี่ยหมดไปแล้วประมาณสองแสนบาท

ตอนแรกพอร์ตก็ไม่ได้เอาเรื่องจบด้วยปากเปล่า
เพราะคิดว่าอย่างน้อยก็เคยรักกันมา
แต่ก็มีปัญหาเกิดขึ้นเมื่อไปสืบมาว่า
อดีตแฟนสาวเอาเรื่องของตนเองเนี่ยไปพูดกับคนอื่น
ซึ่งบางเรื่องเนี่ยอาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิด
แล้วก็เรื่องบางอย่างเนี่ยพอร์ตไม่เคยเล่าออกสู่สังคม
โดยการลื้อคดีทำร้ายร่างกายเนี่ย

แต่ต้องการให้ฝ่ายหญิงหยุดการกระทำดังกล่าว
ที่ตอนนั้นไอ้พอสมันบอกมีคนปั่นเนี่ยเห็นไหมนี่ไงนะฮะ
ทำร้ายร่างกายยังสะใจยังไม่พออีกเหรอ
ยังไปปั่นหัวคนอื่นให้มาเกลียดผมอีกเหรอ

ถ้าหยุดได้ก็ขอให้หยุดนะ

และแฮชแท็กไม่มีใครอยากขึ้นศาลถ้าไม่จำเป็น

ขอบคุณฝากไว้ให้คนที่ชอบปั่น
ดาวอีพอสมันหมายถึงแกหรือเปล่า

เจ๊มอยก็มีการมาบอกว่ามันมีบุคคลที่สามตอน
ก็ยังไม่รู้อีกว่าเป็นใครนี่แหละ จนพอดีมีกรณีของน้องพิมดาวเนี่ยที่เขามีการอือฮึ
โพสต์ข้อความที่เป็นหมายเรียกออกมาก็เลยรู้อ้าวน้องเหรออะไรอย่างนี้
นะครับเป็นบุคคลที่สามเนาะนะครับ

เขาก็ต้องไฟล์กันต่อไหม พี่ได้ถามหรือยัง ไม่รู้อะ

ผู้ชายก่อน เออแม่ดูไม่ยุติธรรมนะต้องถามชะนีด้วย เกิดชะนีมันก็
เป็นน้องสาวเนาะเออ ค่อยถามมัน นะครับ

เป็นแบบนั้น สรุปไอ้ดาวมันได้ไปพูดอะไรในคลับเฮาส์ก็ไม่ได้พูดอะไรแล้วนี่ใช่ไหม ไม่ได้พูดเลย เขาแตกกันแล้วในคลับเฮาส์วันนั้นที่ไปตามฟังเขาแตกเขาไม่ได้อยู่ในสมาชิกกลุ่มนั้นแล้ว อ๋อเหรอบนเตียงดาราไม่มีแล้ว

นี้อยู่บ้านกันยาวๆครับคุณผู้ชมครับเลยลุกขึ้นมาแต่งตัวโพสต์รูปให้แฟนคลับหายคิดถึงสำหรับน้องยาย่านั่นอุรัสยานั่นเองนะฮะล่าสุดเจ้าตัวได้นอนถ่ายรูปเล่นบนโซฟาทำเอาหนุ่มณเดชน์เนี่ยรีบเข้ามาคอมเมนต์
เลยนะครับพร้อมกับแซวว่าเซ็กซี่ขนาดนี้อ่าเซ็กซี่นั่นคือคำชมหรืออาการของคนห่วงกันแน่
สุดก็ยาย่านำเทรนด์ใหม่นะครับตัดขากางเกงยีนขึ้นมาทำเป็นเสื้อเกาะอกฮะนะครับนะฮะถ้าดูในในไอจีสักครู่นี้
กี่ตัวเราจะใส่ได้แม่ขางเกงยีนยาย่า น้องเขาตัวเล็กดูดิเห็นไหมตัวนิ้วเดียว แม่ ตายมาก นะฮะ ของแองจี้หน้าต้องผ่าหลังแล้วเข็มกัดรัดนะฮะครับผม เปล่าต้องใช้ทั้งสองข้างมาพันไว้ โอ้แม่

ยังไงยังไง ไม่มี มีชื่อพี่มดไหม
ดาราพิธีกรนึกว่าคุณแม่เลยสักสามสิบล้านหุ้น

เจ้าของช่องวันเนี่ยเขามีการเตรียมตัวเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์
ก็เลยมีการเปิดเผยรายชื่อของผู้ถือหุ้นค่ะ

คือรายชื่อในลำดับที่ห้าเนี่ยมีชื่อของคุณบี้สุกริตค่ะ
ทั้งนี้ถ้าสังเกตดีก็จะมีรายชื่อที่เจ็ดที่สิบที่สิบเอ็ด

ไม่ว่าจะเป็นคุณกัปตันภูทะเนศคุณอ้อมพิยดา
แล้วก็คุณภูริฮิรัญพฤกษ์ด้วย
ก็จะมีชื่อตามนี้มีหลายคนที่เราก็รู้จักด้วย
คุณบุษบาดาวเรืองอ๋อหนึ่งร้อยเลยไหมหนูตกใจ
๑๐๐ค่ะฮึฮึฮึฮึฮึอาจจะเข้าตลาดแล้วไหมไง
ใช่จะเข้าตลาดแล้วนะคะก็ต้องเปิดเผยรายชื่อ

ไม่มีเดี๋ยวเข้าตลาดแล้วค่อยซื้อสิ
นานแล้วของแต่ของไม่แต่วันนี้คือ

ตรงนั้นตั้งแต่คุณแม่ทำมาจนถึงวันนี้

นี่คิดว่าคุณแม่เป็นลูกจ้างแล้วเนี่ย

แต่คุณแม่ทำงานให้เขาเหมือนคุณแม่เป็นผู้บริหารระดับสูง
อันนี้เขาเข้ามาตลาดมหาช้ามหาชนไง

ต่อมาจากมีมาจากมีมิติด้วย

แต่บี้สุกิตเขาก็อยู่กับช่องวันของเขามานานแล้วล่ะ
ใช่ไหมล่ะเราจะเห็นว่าอ้อมพิยดงพิยดาเนี่ย

แต่เขาแบ่งกันยังไงแม่เขาต้องซื้อไหม

มีคุณครอบครัวของคุณก้อง ใช่ไหมฮะ
ของครอบครัวของคุณก้องครอบครัวคุณบอยตะกลเกียรติ

อย่างที่เรารู้นี่นะฮะ
แต่หนูงงคุณบุษบาดาวเรืองหนึ่งร้อยเนี่ยแม่
พี่พี่พี่
พี่เล็กบอกขอนิดขอนิดเดียว ไม่ขอเยอะขอน้อยๆ
เบรกกันสักครู่เดี๋ยวกลับมากันฮะ

เราก็มองหน้าเราทุกวันด้วยนะในโทรทัศน์เนี่ย

ไม่ฉันไม่มีอะไรอาชีพฉันอย่างเดียวในชีวิต

ไม่มีอะไรเลยไม่เคยคิดจะทำอะไรด้วย
อยู่เฉยทำแค่สิ่งที่มันมีอยู่เนอะ

เราไปกันที่เนยโชติกาฮะ
ใส่ชุดว่ายน้ำเดินเล่นฮูลาฮูปครับคุณผู้ชมครับ
ลูกแล้วก็สามี พูดไม่ ออก ฮะถึงกับมองเหลียวหลังกันเลยทีเดียว พยายามปิดท้าย ตามนะ
เป็นคุณแม่ลูกสองที่กิจกรรมแน่นจริงนะครับ

โชว์สกิลเดินเล่นฮูล่าฮูฟครับ

ที่ริมสระว่ายน้ำพร้อมแคปชั่นว่า
ลูกหลัวพูดไม่ออก ฮ่าฮ่าฮ่า

ปล่อยแม่ไปเถอะแม่อยู่บ้านนานไปหน่อย
งานนี้ดีเจนุ้ยก็รีบเข้าไปคอมเมนต์แซวว่า

อีกเรื่องหนึ่งแฟนเตรียมกรี๊ดได้เลยนะคะ

หลังจากที่เขามีการเผยทีเซอร์โชว์ให้เห็นอัลบั้มพิเศษ

มีทั้งซิลมินดีโอแบ็คฮยอนชานยอนไคแล้วก็เซฮุน
ก็มีการยืนยันผ่านวีดีโอว่า
เอ็กโซ นั้นกำลังเตรียมอัลบั้มฉลองครบรอบเดบิวต์เก้าปีค่ะ ครับ
ดูเหมือนว่าเอ๊ะเอ็มวีนี่จะถ่ายก่อนที่
ชานยอนแบ็คฮยอนจะเข้ากองทัพนะ
เรียกว่าเป็นการคัมแบ็คครั้งแรกของพวกเขา
ตั้งแต่อัลบั้มในปี สองพันสิบเก้า ค่ะ ครับผม

นะฮะมี แฟน เยอะมาก หล่อเหลามาก

ใช่แล้วก็มีนั่นแหละที่ตรงนี้คนรอกันก็คือ
ที่เป็นน้องแบมแบมอยู่ก็เซเว่นที่เพิ่งแยกย้ายกันไป อืม

ตอนนี้เป็นอย่างนี้คือนางก็เปิดตัวแล้วนางมีแฟน

เห็นมันมาตั้งแต่ตัวเล็กๆดูสิทำไมกลายเป็นตัวใหญ่ๆ
พี่แต่หุ่นแซ่บมากจริงนะตอนนี้ใหญ่ดีอะแบบหือ แล้วเหมือน

ทำไมไปทางนั้นได้ไม่รู้เหมือนกันดูดิ
เขาบอกเนี่ยเดี๋ยวนี้นางชอบถ่ายรูปอะไรอย่างงี้แล้วเขียน I'm the solar cell

แต่นางมีแฟนเป็นผู้ชายนางก็เปิดตัวชัดเจน